เข้ามาเนี่ยนะคะทางโซเชียลก็ถามว่า

มีนะคะเพราะว่าความคืบหน้าคดีนี้
มันก็ค่อยเห็นความคืบหน้าไปเรื่อย
คือตำรวจตั้งปมเรื่องน้องชมพู่เอาไว้สามประเด็น
หนึ่งก็คือเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
สองคือเรื่องเพศและสามคือเรื่องยาเสพติด

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการไป
บุกค้นบ้านทั้งหมดสิบสองหลัง
ในพื้นที่สี่หมู่บ้านเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปหาหลักฐานว่าจะเชื่อมโยง
เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ยังไงบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ที่ตำรวจมีการไปปูพรมตรวจค้นยาเสพติดที่สี่หมู่บ้าน
หมู่บ้านเนี่ยมีหมู่บ้านกก

แล้วก็บ้านกกตูมรวมถึงบ้านเกษตรสมบูรณ์ที่ตำบลกกตูม
แล้วก็บ้านมะนาวที่ตำบลพงแดง
ทั้งสี่หมู่บ้านเนี่ยพื้นที่มันติดต่อกัน
อยู่ในอำเภอดงหลวงที่มุกดาหาร
กราฟิกที่เราขึ้นให้ว่าแต่ละหมู่บ้านมันอยู่ห่างกันยังไงบ้าง
ทีนี้ค่ะก็มีการเอาหมายสารจังหวัดมุกดาหาร
ไปตรวจค้นบ้านพักทั้งหมดสิบสองหลัง
ในสิบสองหลังนั้นเป็นบ้านของนายนารินเชื้อคมตา
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะนายนารินเนี่ยเป็นผู้ต้องหา
คดีอาณาจารย์หลานสาวห้าขวบเขาได้ประกันตัวออกมาแล้ว
แล้วพอถูกปล่อยตัวออกมาตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านของนายนาริน
ทีนี้พอไปตรวจค้นบ้านนายนารินเนี่ยไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
หลังจากนั้นพอตรวจค้นเสร็จทั้งตัวนายนารินแล้วก็ภรรยา
ตำรวจเขาก็เชิญตัวไปที่สพกกตูมไปสอบปากคำอีกเป็นชั่วโมงค่ะ
แล้วถึงจะพามาส่งที่บ้านครับทีนี้เรื่องของนายนารินเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อเพราะว่านายนารินก็เปิดใจ
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วยแต่เดี๋ยวเราเล่าเรื่องผล
ของการตรวจค้นบ้านทั้งสิบสองหลังก่อนว่าไปค้นแล้ว
เจออะไรที่มันผิดกฎหมายบ้าง
เจ้าหน้าที่เขาไปยึดสิ่งผิดกฎหมายมาได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอก
ยึดกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง หนึ่งนัด
แล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทห้าคือกัญชาหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม
แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดในกลุ่มเป้าหมาย
คนที่อยู่ในบ้านหลังต่างเนี่ยนะคะไปเจอฉี่ม่วงอีกห้าคน

ประเด็นยาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสามของประเด็นที่ดิฉันบอกไปเบื้องต้น
เพราะตำรวจตั้งปมเอาไว้สามเรื่อง
มีความขัดแย้งส่วนตัวมีเรื่องเพศแล้วก็เรื่องยาเสพติดนั่นเอง

ตำรวจก็ต้องตีโจทย์เป็นประเด็นไป
นะใช่ค่ะหาคำตอบหาผู้เกี่ยวข้องให้ได้นะฮะ
ทีนี้พอตรวจค้นบ้านนายนารินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาตัวไปสอบปากคำเอามาส่งที่บ้านแล้วนายนรินเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าที่ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำในคดีน้องชมพู่เนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจก็จะถามซ้ำจะบังคับให้รับสารภาพตลอดเลย
แล้วก็ยัดเยียดคดีอนาจารย์เด็กห้าขวบให้กับนายนารินด้วย

ครับมันก็คือบังคับอยู่ครับ

ครับ กับน้องผมครับโอ้ผมก็ยังงงอยู่นะครับที่ที่เอาผม
ไปซี่มือผมยัดเยียดว่าให้ผมเฮ็ดตลอดนะครับ
เกี่ยวกับน้องชมพู่นี่เขายัดเยียดเขาจากไหนเขาบอกให้เขาจากไหน เขา
ว่าเขาว่าผมหูอยู่แต่บอกว่าผมบอกนะครับ
แต่ผมผมโมโหครับ สิ่งที่เขาบอกเขาหูเขาหูอย่างเขาว่าเขา
ผมก็ยังโมโหอยู่เลยครับว่าผมหูเรื่องอย่างแต่ว่าผมมึง
รู้อยู่แต่มึงไม่บอกไม่ผมหูครับมึงรู้แต่มึง
มาบอกกูว่ะ เป็นคำถามนี่ตลอดสี่มือ ครับผม
ค่ะคือสิ่งที่นายนารินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา
นะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องของนายนารินแล้วมันยังมี ครับ
ความเคลื่อนไหวของพระเดือนชัยที่พระอุโบสถในพุทธ
อุทยานมาคบูชาอนุสรพุทธชยันตี สองพันหกร้อย
ปีอยู่ที่อำเภอเมืองที่นครนายกด้วยนะคะเมื่อวานนี้วัน
ที่สามสิบที่หลวงปู่เดือนชัยบอกว่าจะอยู่ที่วัดแล้วก็
จะออกไปตอนเย็นเย็นอะก็มีประชาชนมีคนที่เคารพสัทธา
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะคะเดินทางมานามัศกาลตลอดทั้งวัน
เลยค่ะซึ่งหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยก็ได้ปะพรมน้ำมนต์ให้
กับลูกศิษย์บ้างก็มีการนำโฉนดที่ดินเนี่ยติดตัวเอ่อ
โฉนดที่ดินเนี่ยมาให้ด้วยเพราะว่าอยากให้ หลวงปู่
เดือนชัยเนี่ยนะคะได้ประพรมน้ำมนต์จะได้ขายที่ได้เพื่อความ
เป็นสิริมงคลอย่างเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือนาย
ทวีวงสวัสดิ์เขาเป็นคนปราจีนบุรีค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เอาโฉนดเนี่ยนะมาให้หลวงปู่เนี่ยพรมน้ำมนต์หลัง
จากนั้นเชื่อไหมสองวันเนี่ยขายบ้านได้สี่หลังภายใน
สองวันโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากนี่ยัง
เอาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยนะคะทีนี้นักข่าวของเราก็ไป
พยายามจะสัมภาษณ์หลวงปู่เดือนชัยแต่ก็แน่นอนค่ะหลวง
ปู่ยังคงไม่ให้สัมภาษณ์แต่ก็มีการส่งข้อความสื่อสาร
กับผู้ที่มีจิตศรัทธาผ่านทางการให้พรนะคะใจความสำคัญ
เนี่ยคือขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่มีความศรัทธาต่อข้า
พเจ้า ขอให้ญาติโยมเกิดความสุขความเจริญ แล้วก็ยึด
มั่นในพุทธศาสนาอย่างมงายเดี๋ยวฟังเสียงหลวงปู่

ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กะตังปุญญังพรังไมหังสัพเพปากีภวตุเต
ทีนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ข่าวเคยออกมาบอกแล้วนะคะว่า
หลวงปู่เดือนชัยจะอยู่ที่นี่จนถึงสามสิบมิถุนายน
แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับไปจำพรรษาที่กาลสิน
โดยคาดว่ารถที่ใช้เดินทางกลับเนี่ยก็น่าจะเป็นรถอีซูซู
มิวเซเว่นป้ายทะเบียนที่เราเคยนำเสนอข่าวไปค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งหก ขอนแก่นนะคะ อะ อันนี้ก็หลายคนตามข่าว
เรื่องนี้อยู่เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับปู่เดือนชัยมาให้ได้
ติดตามด้วย ใช่ฮะเอาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของพี่สาวน้อง
สดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ก็คือน้องสดิ้งวันนี้ก็
ไปเรียนแล้วนะครับเพราะเปิดเทอมวันแรกทีมข่าวของ
เราโอ้โหไปส่งถึงโรงเรียนเลยนะก็พาทั้งน้องสดิ้ง
พี่สาวแท้ของน้องชมพู่รวมถึงก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งเนี่ย
เป็นลูกของน้าเสริมกับน้าตายไปส่งโรงเรียนด้วยนี่น้อง
ก๋วยเจ๋งนะครับก็ปรากฏว่าพาไปส่งที่โรงเรียน น้อง
สดิ้งลืมฮะ ลืมเอาหน้ากากอนามัยไปเอ้า ลืมอะไรคะ สำคัญ
เลยนะเนี่ย ใช่เข้าโรงเรียนได้ไหมเข้าได้ครับเพราะว่าคุณ
ครูหยิบหน้ากากอนามัยให้ไม่ได้ลืมแค่น้องสดิ้งนะ
น้องก๋วยเจ๋งก็ลืมวันหลังอย่าลืมนะลูกนะ
ไปถึงก็ต้องมีจุดคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนคุณครูหยิบหน้ากากอนามัยให้สวมใส่
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทั้งน้องสดิ้งแล้วก็น้องก๋วยเจ๋ง
อุณหภูมิเท่ากัน สามสิบหกจุดห้า องศาอ้าวเข้าเรียนได้ลูก
ปีนี้น้องสดิ้งขึ้นมหนึ่งแล้วนะฮะก็มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนในเก้าคน
เป็นผู้ชายสามคนแล้วก็เป็นผู้หญิงหกคน
ถึงห้องก็นั่งประจำโต๊ะก่อนจะรับหนังสือเรียน
แล้วก็เริ่มเรียนหนังสือทันทีนะครับ
ส่วนก๋วยเจ๋งเองก๋วยเจ๋งปีนี้ขึ้นปห้าแล้วนะ
บรรยากาศในห้องดูคึกคักเพราะว่าก๋วยเจ๋งดูมีความสุขกับเพื่อน
มาวันแรกก็สนุกสนานแล้วก็เริ่มเรียนกันทันทีนะครับ
เจ๋งบอกทีมข่าวบอกว่าจะตั้งใจเรียนแต่พอพักเที่ยง
ขอไปเล่นกับเพื่อนให้หายคิดถึงกันหน่อย

ส่วนน้องสดิ้งก่อนหน้านี้ก็โอ้เครียดนะคุณนะ
เครียดเพราะน้องชมพู่น้องสาวเสียชีวิตไปและอีกอย่าง
เครียดตรงที่ว่าตำรวจก็เรียกเธอเข้าไปให้ข้อมูลอยู่บ่อยครั้งครอบครัว
เธอก็ต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในครอบครัว
แต่คราวนี้น้องสดิ้งก็บอกว่าก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกันนะครับ